อีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อย
นะครับนั่นก็คือกรณีการเดินหน้าถอดยศตำรวจของอดีตนายกทักษิณชินวัตรครับ
ซึ่งคสชนั้นตัดสินใจใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสอง
ในการดำเนินงานการถอดยศตำรวจของอดีตนายกทักษิณนะครับ
ให้ถือว่าทุกขั้นตอนนั้นเป็นไปตามหลักกฎหมาย
และสามารถถอดยศได้สำเร็จ

โดยให้เหตุผลว่าพันตำรวจโททักษิณหรือนายทักษิณในขณะนี้
ถูกสารพิพากษาถึงที่สุดแล้ว
นอกจากนี้ยังมีความผิดอื่นอีกหลายฐาน

ถือเป็นการปิดฉากความพยายามถอดยศตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา
หากจะย้อนกลับไปดูความพยายามถอดยศ
เริ่มขึ้นภายหลังสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พิพากษาจำคุกเป็นเวลาสองปี
กรณีจัดซื้อที่ดินรัชดาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพัน
นำมาสู่การเรียกร้องให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตช.ถอดยศนายทักษิณ
จากนั้นสตชจึงทำหนังสือสอบถามไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกา

และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยุคของพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสี
การถอดยศเป็นอำนาจของสตช.

จนกระทั่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์

การดำเนินการถอดยศนายทักษิณ

จนกระทั่งมาถึงรัฐบาลคอสช.
เมื่อผู้ตรวจการแผ่นดินได้ทำหนังสือรับด่วนที่สุด
แจ้งให้สตชนำข้อเท็จจริงในประเด็นที่นายทักษิณ
ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่ได้อยู่ในราชการ
และตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญารวมทั้งหลบหนีไป
เพื่อดำเนินการถอดยศตามระเบียบสตชให้เป็นบรรทัดฐานเดียวกัน
เรื่องนี้หากดูผิวเผินอาจมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาของผู้กระทำความผิด
ที่มักถูกหน่วยงานต้นสังกัดดำเนินการขั้นเด็ดขาด
แต่เมื่อผู้ที่ถูกถอดยศเป็นถึงอดีตนายก
มนตรีที่มีบทบาทสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับประเทศไทย
ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา การดำเนินการจึงไม่ใช่เรื่องง่าย
เมื่อคอสชตัดสินใจใช้อำนาจจัดการเรื่องยืดเยื้อ
เราจึงเลือกให้เหตุการณ์นี้เป็นบันทึกไทยเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อย
อาจนำมาซึ่งข้อโต้แย้งในอนาคตได้อีกครั้ง